โฟร์ตี้เอท นะคะโอตะแรงดีไม่มีตกนะคะวันแรกเนี่ยยอดโอ้โห
วิวคุณทะลุล้านวิวไปแล้วบ้าหรือเปล่า
เห็นว่ามีวงนี้รอบนี้เปลี่ยนเซ็นเตอร์คนใหม่ด้วยนี่
เออใช่คุณเซ็นเตอร์เขาเป็นน้องคนนี้ไง
น้องออนอุ๋งทำไมต้องอุ๋งอะ
ความน่ารักอุ๋งเหมือนแมวน้ำไง
นะคะก็เลยขอเป็นตัวแทนสมาชิกในวงนะคะ
ขอบคุณแฟนซะเลยค่ะที่ให้การสนับสนุนนะจ๊ะ

ก็จะเป็นบทเพลงที่ให้กำลังใจทุกคนด้วยนะคะ
ภูมิใจแล้วกันค่ะเพราะว่าพวกเราก็ได้
ทุ่มแรงกายทุ่มแรงใจเพื่อที่จะทำเพลงนี้ขึ้นมา
ก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้บริหาร
แล้วก็ฝ่ายเมมเบอร์ทุกคนที่ตั้งใจให้กับเพลงนี้มากเลยค่ะ
เพลงนี้ก็คล้ายกับเพลงวันแรกเหมือนกัน
ที่จะเป็นแนวให้กำลังใจค่ะ
ไม่ว่าปัญหานั้นมันจะยากแค่ไหน
ว่าเราจะแบบไม่รู้ว่าจะก้าวข้ามผ่านมันไปยังไง
ก็ขอให้เราสู้ต่อไป
เออนะคะคุณสู้ต่อไปเหมือนในที่ในเพลงบอก
ก็คือว่าเป็นแม่น้ำสายหนึ่งนะคะ
เราต้องข้ามผ่านข้ามผ่านอุปสรรคไปให้ได้นั่นแหละ
ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ สามจุดหก ล้านแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะวิวจ้ะ
ล้านกว่าปล่อยมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ